สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีคุณชิสานะครับใช่ค่ะ
คุณชนะมากัดกันให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนเช่นเคยคุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ
ช่วงเวลาที่เรามีนัดกันนะจ๊ะ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
โดยประมาณจะมาก่อนก็ได้เอางี้แล้วกันเปิดไทยรัฐทีวีทั้งวันเลยเนาะ
ดีกว่า จะได้เจอกับพวกเราแบบนี้นะครับเอาล่ะเรื่องแรกที่เราจะมาพูดคุยอัปเดตกันนะครับ
เรื่องของสถานการณ์ของโควิดสิบเก้าพูดกันได้ทุกวีทุกวัน
แต่วันนี้มีประเด็นใหม่เรื่องของการล็อกดาวน์ ใช่เพราะว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อเนี่ย
ยังคงสูงอยู่คือวันนี้ก็หกพันห้าร้อยสิบเก้าคน หลายวันที่ผ่านมาโดยเฉพาะในเดือนที่ผ่านมา
อันนี้น่ากลัวถูกต้องเป็นตัวเลขแบบนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมก็
เลยเกิดความกังวลใจว่าถ้าตัวเลขผู้ป่วยยังเยอะขนาดนี้

เป็นเรื่องที่วันนี้เราหยิบยกมาคุยกันนะครับ
วันนี้ที่ธรรมเนียบรัฐบาลค่ะคุณผู้ชม
พลเอกนัทพงศ์นาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
สมชออกมากล่าวถึงข้อเสนอแนะ
ที่จะให้สบคนั้นล็อกดาวน์ประเทศ
เพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
แล้วก็ยังหวั่นใจเพราะกลัวว่าประชาชนที่ไม่ได้มีเงินเดือนประจำ
อย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้าคนทำอาชีพรับจ้าง
และอาชีพอื่นจะขาดรายได้แล้วกลายเป็นผลกระทบต่อไป
คือตอนนี้อาชีพที่พูดมาเนี่ยเขาก็ได้รับผลกระทบแล้ว
แล้วก็ผลกระทบก็ค่อนข้างจะมากนะครับ
แต่ตอนนี้นะครับมาตรการล็อกดาวน์นั้นจะยังไม่ถูกมาประกาศใช้นะคุณผู้ชมนะ
บอกแบบนี้ไว้ก่อนเพราะว่าทางสบคเนี่ย
จะออกมาหารือกับกระทรวงสาธารณสุขก่อน
ก่อนที่จะตัดสินใจกันอีกทีครับ
ทั้งนี้นะครับหากจำนวนผู้ติดเชื้อยังคงทรงตัวต่อไป
มาตรการนี้ก็ยังไม่ถูกประกาศใช้
แต่ยังไงก็ตามก็มีการเฝ้าระวังและเฝ้าตรวจสอบอย่างเข้มข้น
ในพื้นที่สีแดงเข้ม
ก็คือกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
หรือสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ค่ะทีนี้เราก็อยากให้คุณผู้ชมนะ
ให้คอยติดตามประกาศจากทางสบค.
อย่าเพิ่งพูดอะไรกันไปมากกว่านี้

ตรวจสอบก่อนว่าแหล่งข่าวที่ได้มาเนี่ยน่าเชื่อถือหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นตรวจสอบข้อมูลหลายแหล่งด้วยกันดีกว่านะคะ
หลักติดตามข่าวกับทางไทยรัฐทีวีของเราก็ได้นะครับ

เรื่องของวัคซีนก็พูดถึงกันตลอดอยู่แล้ว
มันมีมากมายหลายยี่ห้ออันนี้ไม่ได้มาบอกว่าอันไหนดีไม่ดีอย่างไร
เพราะทุกตัวก็มีข้อดีมีประโยชน์เหมือนกันหมด
รวมไปถึงก็มีข้อเสียอะไรก็ว่ากันไปเนาะ
แต่เรื่องของวัคซีนที่หลายคนเป็นที่ต้องการ
อยากจะให้นำเข้ามาในประเทศไทยให้ได้ก็คือไฟเซอร์

ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับมีมติเห็นชอบให้กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
จัดซื้อวัคซีนไฟเซอร์จำนวนยี่สิบล้านโดสครับ
เพื่อเป็นวัคซีนหลักอีกหนึ่งตัวที่จะฉีดให้กับประชาชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีมากเพราะหลายคนต้องการวัคซีนยี่ห้อนี้นะครับ
โดยให้อธิบดีกรมควบคุมโรคลงนามในสัญญาและให้เจรจาเพิ่มเติมกับผู้ผลิตวัคซีนไฟเซอร์
ตามข้อสังเกตของสำนักงานอายการสูงสุดซึ่งคาดว่าอย่างเร็วที่สุด
น่าจะได้รับวัคซีนในไตรมาสสี่หรือเดือนตุลาคมถึงธันวาคมนี้แหละเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันดูนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับยังได้เห็นชอบทำข้อตกลงกับทางสหรัฐอเมริกานะครับ
ที่จะรับบริจาควัคซีนไฟเซอร์จำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านโดส
ซึ่งที่ประชุมคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติได้มีมติให้วัคซีนจำนวนนี้เนี่ย
เอาไปฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์เป็นเข็มที่สามด้วยอันนี้คือการพิจารณาของเขานะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังให้ทางกระทรวงสาธารณสุขนั้นจัดหาวัคซีนซีโนแวคเพิ่มอีกสิบล้านเก้าแสนโดส
ในกรอบวงเงิน หกพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทด้วย
ตามที่โรงพยาบาลเอกชนร้องขอด้วย ขออนุญาตเสริมนิดเดียวครับว่าทำไมเราต้องจัดหาซีโนแวคเพิ่ม
เพราะมันเป็นไปตามแผนไงเป็นตามแผนงานที่จัดหาวัคซีนให้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบล้านโดสนั่นเอง
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะมีวัคซีนให้ได้ฉีดกันหลากหลายยี่ห้อแล้วก็ปริมาณมากขึ้น
แล้วก็ยังตั้งเป้าว่าจะต้องฉีดให้ได้อย่างน้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนประชากรไทยอยู่ดี
ตรงนี้นะอย่าไปตั้งข้อสังเกตให้มากย้ำว่าคิดไว้ก่อนว่าวัคซีนตอนนี้คือทุกวัคซีนมันช่วยให้
ถ้าเกิดว่าเรารับเชื้อเราจะไม่มีอาการที่รุนแรงเหมือนกันหมดตรงนี้เราเหมือนกันหมดนะจ๊
ฉีดก่อนนะคะทีนี้เรื่องของผลกระทบจากโรงงานผลิตเม็ดพลาสติกเนี่ยระเบิดเนี่ยนะคุณแล้วก็เกิดไฟไหม้ตอนนี้หลายคนก็อกสั่นขวัญแขวนถูกไหม
แต่ว่าล่าสุดนะคุณผู้ชมได้ข้อมูลมาบอกว่าห้าโมงเย็นวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการบอกว่าให้กลับบ้านได้แล้ว
สำหรับใครที่อยู่ในรัศมีรอบกับโรงงาน สองถึงห้า กิโลเมตรนะคุณชนะ
กลับไปตรวจสอบข้าวของกลับไปบ้านของคุณได้แล้วแต่ว่าขณะเดียวกันพื้นที่ซอยกิ่งแก้วสิบเก้าถึงยี่สิบห้าเนี่ยอาจจะยังปิดอยู่
เพราะว่าต้องคอยตรวจสอบเรื่องของผลกระทบหรือว่าสารเคมีที่ยังคงเหลืออยู่เหมือนกันนะคะ
เรื่องนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีในเปราะหนึ่ง
ก็คือทางจังหวัดเขามีประกาศด้วยนะครับว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วส่วนทรัพย์สินของประชาชนที่ได้รับความเสียหาย
สามารถแจ้งไปได้ที่สพบางแก้วโดยเตรียมบัตรประชาชนไปด้วย
ถ่ายรูปหลักฐานความเสียหายที่เกิดขึ้นและสิ่งที่สามารถประเมินราคาได้แล้วก็สามารถนำหลักฐานประเมินไปแจ้ง
เพื่อรวบรวมหลักฐานความเสียหายต่อไปเพื่อที่จะได้รับการเยียวยานะจ๊ะ
มิงตี้เองเขาก็ออกประกาศมาเหมือนกันว่าเดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบเยียวยาด้วยนะคะ
แต่ตอนนี้พักกันแป๊บเดียวนะคะคุณผู้ชม
ช่วงหน้ากลับมาตามต่อแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนชาติ
ในช่วงสะบัดมุกกระตุกต่อมหายามบ่ายแบบนี้นะครับ
เพราะเราอยากเห็นคนไทยยิ้มได้ครับ
คลิปแรกต้องบอกว่าดึกแล้วอย่าเสียงดัง

อนกันอีกแล้วมันหอนกันอีกแล้ว

เสียงที่หอนดังๆเมื่อกี้หายเงียบไปทันที

ไปดีกว่าเดินหนีไปเลยครับ
เสียงดังเกินไปคนเขาอยู่คนเดียวนะ
ไปดูอีกคลิปกับนาทีชีวิตของคุณพ่อบ้าน
ขณะกำลังนอนหลับอย่างสบายแต่แต่

วิ่งเข้าไปแล้ววิ่งจนถึงเป้าหมายแล้วครับ
นอนหลับนิดหลับหน่อยก็ไม่ได้เลยนะครับคุณแม่บ้าน
หลับนิดหลับหน่อยปล่อยของเล่นมากัดของสงวนแบบนี้
นชาติว่าอย่าหาทำเลยนะครับมันเสียว
ดูแล้วถ้าไม่หาไปหาหมอ

แต่ปล่อยหนอนไปเจอกับหนอน
ดิฉันอยากรู้ว่าหนอนตัวนี้มาหาซื้อที่ไหนคะ
เฮ้ยคุณจะเอาไปทำอะไร

ติดตามหน้าชาติแบบนี้ได้ทุกวันนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมมาพูดถึงเรื่องของเพื่อนบ้าน
อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง

สุนัขหมาแมวนกหนูอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมคุณผู้ชม
เหมือนกับเหตุการณ์ของเพื่อนบ้านสองหลังนี้
โฟกัสที่เรื่องของการด่าค่ะ
ด่าทีเดียวเป็นสามภาษาเลยค่ะคุณ

มึงจะเอาสามภาษาเลยไหมอีหมา

พ่อแม่มาสั่งมาสอน ภาษาอังกฤษบ่ ด็อก
เออ มึงเตรียมมาเลย มึงเดินมาเลย
มึงยังจะมีหน้ามาเถียงอีกแล้วหมามึงเห่าขนาดเนี้ย
โอ้ยสองเมตรแล้วมันเสียงดังไหมมันเห่าครั้งเดียวเหรอ
ไอ้นี่ก็ตั้งแต่เช้ามึงอย่ามาเถียงไอ้กระจอก
มึงจัดการมาเลยมึงจะเอาอะไรมึงจัดการไปเลย
มึงไปเลยตอนนี้เลยบังไปไหม ไปไหม
โอ้โห ไฟแลบ ฟังแล้วโอ้โหมันค่อนข้างจะบาดหูนะ
สามภาษาเลย เอามาให้ดูกัน
ไม่ใช่ว่าเราสนับสนุนเรื่องอะไรแบบนี้นะ
แต่ให้ดูเรื่องของคนที่เขาอยู่ใกล้กันบ้าน
ใกล้เรือนเคลียงกันบางทีกระทบกระทั่งกันบ้าง
แต่ให้ดูเนี่ยอย่างที่คุณชิสาบอก
แหมเล่นบ่นผมใช้คำว่าบ่นแล้วกันนะ
ไฟแลบเป็นสามภาษา มีอีสานมีไทยมีอังกฤษโอ้โห
แต่ผมโฟกัสที่ภาษาอังกฤษมากเลย
เนี่ยถ้าไม่แปลไม่ออกก็ไม่รู้จะว่าไง
โถคุณแอนิมอล
คุณด่าแบบนี้ดิฉันยิ้มอะดิฉันรู้สึกว่ามีความสุขยังไงบอกไม่ถูก
แต่ว่าอย่างนี้คุณผู้ชม คือคือมันเป็น สถานการณ์ที่เราเองก็อึดอัดพอสมควรเอาอย่างนี้
คือไม่ได้นำเสนอแล้วให้รู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรนะ
แต่จะเล่าให้ฟังว่าบ้านนี้นะคะเขามีปัญหากันเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์แบบนี้แหละ
คือหมาของข้างบ้านเนี่ยเห่าเสียงดังตั้งแต่เช้านะ
เพื่อนบ้านคนที่เป็นเจ้าของคลิปเสียงเนี่ยนะคะเขาก็เลยไม่ไหว
เลยถ่ายคลิปที่มีการบ่นมีการกร่นด่าแบบนี้ออกมาเนี่ยนะคะ
ทางนู้นเขาก็ตอบกลับมาโอ้ยห่างกันสองเมตรนะ
ถ้าไปแจ้งความกับตำรวจในตำรวจไม่รับหรอก
แต่นะแต่เรื่องที่เจ้าของคลิปเนี่ยเขาโพสต์นี่เห็นไหม
ไปโพสต์กล่าวหาไปโพสต์แบบนี้อาจจะโดนข้อหานักก็ได้
ก็มีการท้าทายกันไปมาไงคุณชนะ
ทีนี้ยังไงต่อป้าก็มีท้าทายด้วยนะ
แกบอกว่าไม่เอามาเลี้ยงสักร้อยตัวไปเลยล่ะจะได้บันเทิง
ส่วนคนที่อยู่ในบ้านหลังนั้นพอได้ยินแบบนี้บอกโอ๊ยไม่ถึงร้อยตัวหรอกมีแค่

บ้านที่รักใคร่กันเนี่ยก็กลายเป็นไม่ถูกกันเพราะสัตว์เลี้ยง เอาผมว่านะจริง
ลองจับเข่านั่งคุยกันดีๆเนาะ ว่าทุกทาง ทุก เรื่องราวทุกปัญหามันมีทางแก้แหละมันน่าจะ มีจุดที่ลงตัวได้ทั้งสองฝ่ายนะเป็น กำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายจริงๆนะจ๊ะ ไปดู ใช่ไหม ยังไงก็อยู่บ้านติดกัน น่ะ ถูก ค่ะ ค่ะ

เป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่บุกจับนักพนันโอ้โหมารวมตัวกันเล่นการพนันแบบนี้ไม่ดีแบบนี้ต้องโดนจับครับ
ไม่ได้เล่นการพนันแค่มานั่งสุมหัวคุยกันเฉยแล้ววิ่งวิ่งหนีทำไม
วิ่งเพื่อสุขภาพ ไม่ใช่แล้ว มาวิ่งอะไรตอนนี้

มาทำแบบนี้มันผิดกฎหมายวิ่งกันกระเจิดกระเจิงทั้งชายและหญิง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตำบลในขวดอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง ค่ะ
หลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีชาวบ้านพากันโอ้โหเล่นการพนัน
ไม่สนกฎหมายไม่กลัวโควิดกันเลยก็เลยนำกำลังเข้าไปบุกจับแบบนี้ครับ
งานนี้ได้มาครบคุณผู้ชมทั้งของกลางคือโต๊ะเก้าอี้
สำหรับการเล่นพนันที่สำคัญไม่ได้ตั้งวงเดียวนะคะครับ
เก็บได้หมดเลยนะคะแล้วก็รวมไปถึงรวบตัวนักพนันประมาณสักสิบคน
แล้วก็เงินที่เป็นของกลางประมาณ หนึ่งพัน กับอีกสี่สิบบาท
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งไปสามข้อกล่าวหานะครับ
ก็คือลักลอบเล่นการพนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต

อย่างที่สองนะครับร่วมกันฝ่าฝืนประกาศข้อกำหนดหรือคำสั่งพรกรการบริหาร
ราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินและข้อที่สามสำคัญมากคุณชิสา ใช่แล้วค่ะนั่นก็คือเรื่องของการฝ่าฝืนคำสั่งของจังหวัดตรัง
ทำผิดก็รับโทษไปตามระเบียบ
อันนี้ย้ำเตือนกันไม่รู้กี่ครั้งแล้ว
ว่าอย่ารวมกลุ่มกันหนึ่งมันเสี่ยงอันตรายของคุณเอง

อันนี้จับก็เพื่อความปลอดภัยของคุณเอง

ไปดูหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้สถานการณ์ในบ้านเราเนี่ย
มันทำให้เราต้องการซุปเปอร์ฮีโร่

แต่คุณผู้ชมทราบไหมว่าที่จันทบุรีค่ะ
มีซุปเปอร์ฮีโร่มากมายแบบนี้เลย

นี้นะฮะบอกเลยเขาต้องใส่หน้ากากเอาไว้ค่ะอ่าเพื่ออะไรรู้ไหมป้องกันโควิดเออ

ลุกได้ยากนะครับเครียดแล้วก็มาสร้างให้ใครเครียดกันหน่อยครับ
เราก็เอาหุ่นซุปเปอร์แมน หุ่นแบ็กแมนเฮลบอยฮะฮักนะครับ มาใส่แมสนะครับ
เพื่อที่จะให้น้องๆหนูๆได้เห็นแล้วก็เลียนแบบนะครับ
เพราะว่าเด็กๆน้องหนูจะเลียนแบบตามสื่อต่างๆที่เขารักที่เขาชอบนะครับ
นี่คือเหตุผลแต่บางคนไปมองอีกมุมว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่
เออกลัวจะเป็นการนำงบประมาณมาตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
เอาแบบนี้ละกันท่านนายกเทศมนตรีเมืองท่าชาร์จเขาย้ำเลยนะครับว่า
ท่านนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างเนี่ยบอกว่าหุ่นทั้งหมดเนี่ยเป็นของสะสมของตัวท่านเอง

เด็กเห็นแล้วเขาจะได้เกิดการจดจำ
แล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญในการใส่หน้ากากในยุคนี้สมัยนี้ครับ
เนี่ยค่ะก็เป็นประโยชน์ต่อผู้คนด้วยนอกจากความชอบส่วนตัวแล้วด้วยนะคุณผู้ชม
เห็นแบบนี้แล้วดิฉันอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของความรักของคุณตาคุณยาย
ถูกต้องแล้วค่ะคุณยายคนนึงนะต้องเรียกว่าเป็นห่วงเป็นใยคุณตา
เพราะคุณตาเข้าโรงพยาบาลคุณยายก็ไปเยี่ยมไม่ได้ไงโควิดช่วงนี้ก็เลยทำยังไง
เขียนจดหมายรักพร้อมกับแนบความรักไปด้วยเออแล้วเรื่องนี้มันเป็นยังไงล่ะคุณผู้ชม
เป็นเรื่องที่ฮือฮาในโซเชียลเหมือนกันเพราะว่าหลังจากที่ผู้ใช้งานเฟซบุ๊คที่ชื่อวุฒิเนี่ยนะคะ
จดหมายน้อยเอาไว้เนี่ยตามที่เห็นอยู่ตาอยู่กับหมอก่อนนะ
ให้เยี่ยมถ้าหมอเขาให้กลับมาเดี๋ยวยายไปรับยายรักตานะเป็นห่วงที่สุด
น่าจะเขียนว่ารักนะจุ๊บจุ๊บ พร้อมกับแนบอะไรรู้ไหมแบงค์ร้อยสองใบไว้ให้อีกด้วย
ก็เอาไปสองร้อยรักนะสองร้อยจ้ะ
โอ้โหเอาไปถามท่านนี้ดีกว่านะครับนายแพทย์นรงศักดิ์บำรุงถิ่นผู้อำนวยการโรงพยาบาล
ปากช่องนานาจังหวัดนครราชศรีมาเจ้าของเฟซบุ๊กนั่นแหละบอกว่านี่เลยคุณตารายนี้อายุห้าสิบห้าปีแล้วนะ
แพทย์นัดมานอนที่โรงพยาบาลเพื่อทำการผ่าตัดไม่ได้เป็นโควงโควิดอะไรแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด
เขาจึงแยกที่พักให้คุณตาเพื่อความปลอดภัยคือต้องงดเยี่ยมงดเฝ้าไข้คุณยาย
คิดถึงไง ฝากจดหมายและเงินไปให้คุณตา จนกระ
ว่าคุณตารักษาตัวหายดีแล้วคุณหมอก็เลยอนุญาตให้กลับบ้านแต่ด้วยความที่อยากกลับบ้านไปเจอคุณยายอย่างไวๆคุณชนะ ลืม เอาจดหมายของคุณยายที่ฝากไปด้วย ถึง ลืมอะไร อันนี้งานเข้าเลย
ก็เลยทำไงอะโทรบอกยายก่อนแล้วกันว่ายายตาขอโทษนะตาลืมเอาทำไงอะ คุณยายก็เลยแจ้งกลับมาว่าลืมเหรออะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเคลียร์กันที่บ้าน
แต่เงินในซองสองร้อยบาทเอางี้บริจาคให้โรงพยาบาลไปเลยเพื่อช่วยซื้อเครื่องมือแพทย์

จริงค่ะเรียกว่าอยู่กันจนแก่จนเท่าไม่ว่าใครจะเจ็บป่วยก็เป็นห่วงเป็นใยกัน
นะแต่ว่าถึงบ้านแล้วไปเคลียร์กันเองนะคะตา
ลืมลืมจดหมายรักยายเนี่ยนะ เขาเนี่ยนะเขาให้อะไรมาคุณควรเก็บเอาไว้ให้ดี
ห้ามลืมแม้แต่น้อยห้ามลืมเลยแหละจะบอกให้อ้าวคุณชิสาคุณเคยทานอะไรแซ่บเผ็ด
อย่างเช่นส้มตรงส้มตำส้มตำปูปลาร้าอะไรกับคุณแฟนไหม
เคยเป็นเมนูประจำเลยล่ะ
แล้วคุณรู้ไหมพอกินเสร็จเนี่ยคุณต้องทำยังไง
อะก็เก็บถ้วยเก็บจานไปล้างสิคะ เท่านั้นไม่พอ
สิ่งสำคัญเมื่อกินของเผ็ดเสร็จแล้วต้องแปลงฟันนะจ๊ะ
กินแล้วอย่าลืมแปรงฟันนะเข้าใจไหม
อย่างนี้ล่ะ อะไรแม่ไม่เกี่ยวกันลูกคุยกับนิลานั่น
เธอเข้าใจไหม อย่าลืมแปรงฟันนะ เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหม

แปลงฟันเถอะจ้ะพี่ขอ พวกเหล่าบรรดาเศษพริก
มันจะไปติดตามซอกฟัน

ถ้าไม่แปลงแล้วก็มันจะแสบมันจะร้อน

เหรอคะ เออไม่ไม่แปลงแล้วกันค่ะ แปลงเช้ากับเย็นก็พอแล้ว จ้า ทำไมจ๊ะ อุ้ย
แป้งเถอะจ้าถือว่าพี่ขอ

น้องเขาไม่เห็นพูดว่าอะไรเลยอะเขาก็ยิ้มอย่างเดียวเลย
คุณไม่เข้าใจคุณชิสาแต่งเถอะพี่ขอ
สรุปว่าต้องแปลงฟันหลังรับประทานอาหารโดยเฉพาะเมนูส้มตำ
ใช่ไหมคะที่มีรสจัดหน่อยแล้วก็มีกลิ่น
เอางี้ละกัน ถ้าจะไม่แปลงฟัน ยังไงคะ
พี่ขออย่างหนึ่งคืออมลูกอมที่เป็นรสมิ้นได้ไหมจ๊ะ
ก็คงจะไม่ให้มันมีกลิ่นปากแหละเวลาคุยกัน
มันก็จะได้เย็นชื่นใจ
เย็นชื่นใจชื่นใจสบายกาย
ใช่จ้ะ โอเครับทราบรับทราบ
การแปลงฟันหลังรับประทานอาหารก็เป็นสิ่งที่ดี

เตือนกันนะอย่าคิดอะไรไปมากกว่านั้นผมขอ
คุณแหละคิดดิฉันว่าคุณแหละคิด
อีกอย่างหนึ่งคุณชนะเห็นว่าเขาทักภรรยาใช่ไหม
ฉันนึกถึงผู้หญิงที่แบบว่าชอบส่องกระจก
แล้วก็จะกระจกกระจกต้องมีกระจก

เอาเอา เอาปะเนี่ย

เรื่องแบบนี้ผมก็ไม่ค่อยประสีภาษาเท่าไหร่

เวลาเราจะส่องตัวเราเองดูความเรียบร้อย
เราใส่ทรงใส่เสื้อใส่ผ้าเรียบร้อยดีหรือไม่เราก็ต้องดูกระจกถูกไหม
ดิฉันก็ไม่เถียงแต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่เวลามาแต่งตัวแล้วไง

อุปมาอุปมัยก็เหมือนกับการแต่งตัว

เราก็ต้องดูตัวเราเองจัดท่าทางในการนอนให้มันถูกองศา
ค่ะแต่ดิฉันเกรงว่าตื่นขึ้นมาแล้วจะตกใจตัวเองอะสิคุณ
อย่าให้ผมแถไปมากกว่านี้มันได้แค่นี้จริง
ถ้าผมผมคิดอะไรไม่ออกขึ้นมาแล้วเราก็มันจะไปกันใหญ่
ดิฉันหัวเราะจนขนตาหลุด
เอาเป็นว่าถ้าคนเป็นคู่รักกันก็คงเข้าใจ
อยากให้รักกันนานไม่ว่าจะสัญหาวิธีการแบบไหนก็อยากจะให้รักกันนะจ๊ะ

ไปดูเรื่องอื่นกันบ้างดีกว่า
โอ้โหมันเป็นเรื่องราวเป็นปัญหาสุดคลาสสิก
หลายคนคุณผู้ชายมีปัญหาเรื่องนี้
ไปนั่งสังสรรค์กับเพื่อนนะค่ะโอ้ย
บางทีแฟนเราภรรยาเราไม่เข้าใจ
ใช่ไหมล่ะเนี่ยตากล้องนะทุกคน

เอาก็บางทีอยากไปอยากไปขอไปหน่อยได้ไหมจ๊ะ

ถ้าคิดว่าการตายอะคือการพักผ่อนก็ไปซะถ้าคิดว่าการตายอะคือการพักผ่อนก็ไปซะก็ไปซะ ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวัง
ตายแน่ ไอ้หวา เฮ้ย โอ้โห

ถ้าคิดว่าการตายคือการพักผ่อน

คุณจะยอมตายเพื่อเมียเลยเหรอคะ

ตายบนตักเธอเท่านั้นแหละจ๊ะ
ไม่ไปตายที่ไหนหรอกนะจ๊ะที่รักจ๋า

เนี่ยที่ภรรยาเขาไม่อยากให้ออกไปคุณรู้เอาไว้ ไม่ได้ไป

เอาไปดูเรื่องของสัตว์แปลกกันบ้าง

ดิฉันเชื่อเลยว่าคุณชนะต้องไม่เคยเห็นตัวนี้แน่นอน

เดี๋ยววันนี้จะพามาดูหมูแปลกครับ
นี่ครับเลี้ยงมาตั้งนานแล้วครับ
มันมีงาเหมือนช้างเลยครับนี่ครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ หนูออก

เฮ้ย เห็นแบบ เนี่ยคุณชนะ

คุณตั้งใจดูให้ดีเนี่ยพี่เขาบอกว่าผมเลี้ยงหนูมาหลายตัว
เลี้ยงมานานนะคะแต่ไม่มีตัวไหนแปลกเหมือนตัวนี้เลย

หนูตัวดำแต่คุณเห็นเขี้ยวเห็นงามันออกมาไหม
เอางี้มันโค้งงอแทบจะทิ้มตามันแล้ว
ก็เห็นแต่ก็ยังไม่ชัดผมว่าขอดูภาพที่มันสโลโม
เป็นภาพแบบนี้เลยเอาแบบว่าชัดกันไปเลย
เนี่ยฮะดูแล้วมันมันเหมือนฟันของมันนะ
คือใครมีความรู้เรื่องนี้ก็ช่วยบอกผมได้นะ
แต่ผมไม่ทราบจริงผมดูแล้วเนี่ยลักษณะมันเหมือน

คือถ้าให้เปรียบเทียบ

ถูกนะจนมันเรียกว่าเหมือนจะเป็นงาช้างนี่แหละ
คนที่เขาเลี้ยงฟาร์มหนูพุกที่จังหวัดพิจิตร
เขายังตกใจเลยบอกโอ้โหเลี้ยงหนูมาหลายตัว
แต่ว่ามีตัวนี้แหละที่แปลกประหลาดอยู่

คุณชนะเหรอคะเลี้ยงหนูมากี่ตัว

ผมบอกเลยนะผมเนี่ยนะไม่ได้เลี้ยงหนูอะไรอย่างนี้หรอก
คือหนูที่แบบฟันยาวเขี้ยวยาวผมไม่เคยเจอ

เฮ้ย งูเล็บยาว
อย่างนี้ก็ขวนคุณแย่เลยสิคะ
ก็ต้องร้องแหละหนูจ๊ะอย่าจ้ะ
มันเจ็บอย่าจ้ะมันเจ็บมันเจ็บนะจ๊ะ
ช่วยไปตัดเล็บหน่อยจ้ะ ทุกวัน
ปลูกอยู่บนเนื้อที่เกือบหนึ่งไร่อ่าอยู่ตรงนี้ครับ
บ้านของ เขา เนี่ยแหละ ฮะชื่อ สวนด้วย นะ ชื่อว่า บ้านสวน สุดใจเดิมๆ ผมปลูกพวกกล้วย แปดริ้วแล้ว ก็ กล้วยด่าง ปัจจุบันนี้คือ
พื้นที่ตำบลโพทองอำเภอปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชร
นี่พี่เขาบอกว่าแต่ก่อนหน้านี้นะปลูกกล้วยแปลก
แล้วก็กล้วยด่างพันธุ์ฟอริด้ามานานเกือบเจ็ดปีแล้วแต่ก็ปลูกผสมผสานไปกับต้นอินทผลัมมะม่วงแล้วก็ไผ่แต่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีกระแสนิ
เหรออ๋อเหรอแล้วที่กำลังฮิตนะคุณชิสาคุณผู้ชม
นี่มีลวดลายสวยงามสีสันสดใสสะดุดตาราคา
เริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหม สี่หมื่นบาท
คุณรู้ได้ไงอะ ดิฉันก็รู้แหละ

เอางี้ราคาก็พุ่งนะเขาบอกว่าพุ่งถึงหลักล้านก็มี

แต่บอกแบบนี้ราคามันเยอะก็จริงมันอยู่ที่การตกลงปลงใจกันนะ

มันไม่มีอะไรมาวัดกันตรงกลางได้หรอกแล้วแต่ละกัน
ซึ่งการขายกล้วยด่างเขาบอกว่าสามารถปลดหนี้ให้เขาเนี่ย
ภายในเดือนเดียวเขาก็เลยตัดสินใจเลย
เอางี้ละกันลาออกจากงานประจำเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
เพื่อหันมาปลูกกล้วยด่างอย่างจริงจังครับคุณชิสา
อันนี้ต้องบอกนะว่าใส่ใจได้แต่มองใส่ทองต้องคล้ายกล้วยด่าง

มันเป็นการผสมผสานของบทเพลง
เอาเป็นว่าถ้าสนใจนะคุณผู้ชมสามารถติดต่อไปพูดคุยกับคุณนัทได้นะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ สาม เก้า สาม เก้า แปด จะไปขอความรู้จะไปพูดคุยจะไปหาซื้ออะไรก็แล้วแต่ตามอัธยาศัย
แต่ว่าก็เป็นอีกคนนึงแล้วกันนะที่หันมาปลูกต้นไม้แล้วก็สร้างเป็นอาชีพรายได้ได้ด้วย
แบบนี้เดี๋ยวบอกให้น้องใบตองที่จัดรายการกับเรา
ให้ไปสวนนี้เลยส่งน้องใบตองคืนสู่ธรรมชาติไปเลย
เขาก็ปลูกเขาอยู่แล้วนะ
ทีนี้คุณผู้ชมไปดูเรื่องที่เราโปรยเอาไว้ตั้งแต่ช่วงต้นนะคะ
บอกว่ามีชายคลุ้มคลั่งอารวาสโวยวายอยู่หน้าโรงพยาบาล
คุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นกับเขาแล้วจะมีการสงบเขาได้หรือเปล่านะคะ

บอกแล้วว่าล็อกไม่อยู่
โอ้โหเนี่ยฮะ

ใช่แล้วก็มีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลด้วยนะ
รวมกันเนี่ยช่วยกันคุมตัวชายคนนี้ค่ะ
เขาอารวาสอยู่ภายในโรงพยาบาลพุทธศุ

รวจถึงห้านายค่ะใช้ไม้งาม
ซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการล็อกตัวคนร้ายมาคุมตัว
แต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาแรงเยอะจริง

น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะหมวกแก๊ปเขียวอะวิ่งมาสกัดล็อกคอไว้เลยประชาชนที่อยู่แถวนั้นเขาก็ปรบมือโอ้ยเรียกว่า

คนนี้เอาไว้ได้ก็สันนิษฐานเบื้องต้นว่าชายคนนี้น่าจะเกิดจากความเครียด

ก็เดี๋ยวดูแลกันต่อไปอย่างใกล้ชิดนะคะ
ช่วงนี้นะคนที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหลายเนี่ย

หลายอย่างหลายเรื่องจริงถูกนะไหนจะรักษาคนป่วยไหนจะต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบ

โอ้โหคุณผู้ชมไปเจอเรื่องที่แบบว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันหน่อย
มือปราบสัมภเวษีให้ดูเรื่องนี้หน่อย
เป็นเรื่องของการแก้กรรมกับปู่ชาญยานทิพย์
เขาบอกว่าสามารถแก้กรรมได้

นั่นไงเนี่ยคุณผู้ชมทีนี้แล้วยังไง

คุณลาบบุกนะฮะเป็นนามสมมุติ
เธอบอกว่า เรียกสั้นน้องลาบแล้วกัน
อะได้นะฮะเอาข้าวเหนียวมาหน่อยสิ

เธอบอกว่าเธอมีความทุกข์ทางร่างกาย
แล้วก็ได้ไปรู้จักปู่ชาญยานทิพย์ในเฟซบุ๊ก
ทำพิธีกรรมผ่านออนไลน์มาเรียบร้อย
แต่ปู่บอกไม่พอต้องมาหาปู่ที่สำนักด้วย
ถ้าไม่มามีข้อเงื่อนไข

เธอก็เป็นทุกข์กายทุกข์ใจใช่ไหมเออ

เลยไปนะไปหาปู่ที่สำนัก

แถมรู้สึกว่าถูกหลอกซะด้วยค่ะ

ตินั่นแหละก็ตามไปเลย

สามารถต่อรองกับเจ้ากรรมนายเวรได้

นี่เห็นไหมภาพนี้แหละที่เราไปครับ
แล้วมีการทดสอบด้วยนะเรื่องของพลังบวกพลังลบอะไรแบบนี้นะฮะ
เขาบอกว่าทดสอบครั้งเดียวไม่พอต้องทดสอบครั้งที่สอง
เนี่ยฮะผมเห็นแล้วเนี่ยบางทีนะมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อ
เรื่องของการกดมือกดลงกดไม่ลงอะไรนี่แหละ
กดครั้งแรกแล้วมีกฎครั้งที่สอง
ผมว่านะเรื่องนี้ควรจะต้องคุยกับพี่ติ
ให้รู้เรื่องกันไปเลย อะตอนนี้คุณกิตติศักดิ์
วีรชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ
คุณติสวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณติครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณชนะคุณชิสาครับผม โอ้คุณติ
ถ้าผมถ้าผมกำกำกำมือก็ก็มีกำครับผม โอ้ยไม่ใช่กำแบอย่างนั้นแต่เรื่องของเรื่องลงพื้นที่ไปแล้วพี่ติช่วยเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือสิ่งสิ่งที่ผมเห็นนะครับ แล้วก็สิ่งสิ่งที่ผมสังเกตเห็นเลยนะครับ ในการสัมผัสด้วยแหละก็คือว่าการการการกดมือ การกดมือตรวจสอบเอ่อ กรรมของเราของปู่ชาญยานทิพย์เนี่ย
เขาบอกว่าตอนแรกเขาให้เขาให้ผมเนี่ยยื่นแขนออกมานะครับแล้วเขาก็คือว่า จะเอามือเขาเนี่ยมากดกดแขนผม

ถ้ากดลงถ้ากดลงเนี่ยนะครับก็คือเขาจะบอกว่าผมมีกรรม ถ้าให้ระลึกถึงเขาอะ หรือว่า กรรมสิ่งของอะไรบางอย่างกรรมพระอะไรแบบเนี้ย เออ เออ
แล้ว จะกดไม่ลงเขาบอกเขาไป ไปเจรจาต่อรองกับเจ้ากรรมนายเวรให้แล้วครับผม
เหรอ แล้วแล้วตอนเขากดมือคุณติกดลงไหมตามภาพผมเห็นมีกดไม่ลงด้วยนะ
ก็นั่นแหละครับก็คือก็นั่นแหละคือบอกเขาบอกให้ระลึกถึงเขาบอกนึกถึงปู่ปู่ปู่ชาญปู่ชาญก็จะกด
แต่ผมดูแล้วการกดของเขาการลงน้ำหนักนะครับผมมันคือหนักมันไม่เท่ากัน

เขามีวิธีการกดนะครับคือว่าคุณชนะหรือว่าคุณชิสาเนี่ยลองยื่นแขนออกมาครับผม

เออยังไงยังไงกดไม่ลงนะคุณ
เอากดไม่ลงเพราะว่าพอดีผมเกรงเอาไว้
แรงดึงดูดมันมันยังไงมันต้องลงครับต้องลงแต่ของ ลง
เพราะเนี่ย ครั้งนี้คุณชิสาลองลองกดแบบ
ดันดันแรงของเราเข้าตัว
เข้าเข้าหัวไหล่ของคุณชนะนะครับผม
เราก็อาจจะกดได้ประมาณนึงนะ เออ ครับผม
เดี๋ยวค่ะลูกดิฉันจะออกแล้วค่ะ
กดแรงไม่ได้นะคือเรื่องของเรื่องเป็นยังไงอะไปไปกดแล้วมันต้อง
ใช้แรงมากแรงน้อยอันนี้คือมันไม่เท่ากันใช่ไหมคุณติ ใช่ครับ
ก็คือเขามีทริควิธีในการกดครับผมว่าถ้ากดไอ้การที่กดกดแล้วแขน
เราไม่ลงเนี่ยเขาทริคของเขาก็คือออกแรงน้อยแล้วก็คือเขาจะ
ดันแรง ดันพลังของตัวเขาเนี่ยเข้าหาหาหัวไหล่เราคือดันแนวราบดันแนวราบ
เขาไม่ได้ดันแนวดิ่งครับผม อ๋อเรื่องของ แรงกดแล้วก็วิถี
ในการกดอะเนาะเห็นบอกว่ายังมีวิธีการอื่นพิธีการอื่นด้วย
เช่นยกพงยกหินอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับยกยกหินเสี่ยงทายในการขอพรอธิษฐานครับ
ผมก็บอกว่าซึ่งก้อนหินนั้นมันก็ไม่ได้ใหญ่มากครับผมก็คือเขา
บอกว่าถ้าหากเราอธิษฐานเนี่ยถ้าขอให้สำเร็จเนี่ยก็ขอ
ให้ก้อนหินก้อนนี้มันยกขึ้นหรือยกไม่ขึ้นอ่าประมาณนี้
นะครับผมแต่ผมน่ะยังไงผมเชื่อว่าผมยกก้อนหิน ผมอธิษฐาน
เข้าไปว่าขอให้ยกก้อนหินขึ้น เออ แล้วยกขึ้นไหมคะ ครับ แล้วยก
คุณยกขึ้นไหม อ๋อเหรอ ยกขึ้นครับผม ปู่ช้างก็เลยตอบผมว่า เนี่ย อ่านี่ภาพยกหินนะ โอ้คืออย่างงี้คืออย่างงี้
คุณติสัญญาณมันจะขาดหายนิดนึงนะช่วย เล่าให้ฟังอีกสักรอบได้ไหม ว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นยกขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยครับผม อะไรนะครับผม
ขึ้นครับผมผมยกขึ้นครับยังไงก็ยกขึ้นเพราะมันไม่ได้หินที่แบบหนักหนาสาหัสอะไรขนาดนั้น แปลว่าคุณติก็ ก็
ขอขอให้โควิดหายก็ยกขึ้นนะคะแต่ว่าก้อนหินก้อนเล็กอันนี้ก็เป็นแรงผู้ชายอันนี้แปลว่า
ทุกอย่างคุณติไปพิสูจน์แล้วแต่ก็ยังไม่สามารถฟันทงได้ว่าอะไรเป็นเพราะอะไรแต่ว่าก็เป็นความเห็นที่คุณติลงไปสัมผัสด้วยของตัวคุณเอง
คือเรื่องนี้ยังมีความคืบหน้าอยู่แต่ยังไงช่วงนี้ขอบคุณคุณติคุณกิตติศักดิราชัยเจริญสุขมากนะคะ
ครับขอบคุณคุณตินะครับ ผมเช่นกันครับสวัสดีครับคุณครับ
จะมีการพิสูจน์อีกหนึ่งอย่างคือหมอปลานะจะลงพื้นที่มาทดสอบที่สำนักปู่ชาญเหมือนกัน
ยังไงรอติดตามในไทยรัฐนิวโชว์ได้เลยนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะช่วงหน้าไม่อยากให้พลาด
สนจริงแต่เจ้าลิงตัวนี้มันสนขั้นไหนมาตามต่อชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
ขอทัชขอสัมผัสหน่อยได้ไหมจ๊ะเบเบ

ลาวมันหลอกละลาวพี่น้องเออ มันหลอกละลาว

แต่เราจะลากันไปด้วยภาพน่ารักของลูกหมาขี่หลังแม่ไก่

ข่าวเย็นไทยรัฐพี่เบิร์ตกับพี่กระเต็น
รออยู่ ช่วงนี้หมดเวลาลาไปแล้วสวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ